คุณผู้ชมค่ะเห็นด้านหลังแล้วดิฉันขยี้ตาแล้วก็อ่านอีกทีนึง
ฮะบรรทัศน์ที่สองนั้นใช่จริงใช่ไหม ครับ
บรรทัศน์บนเราเห็นแทบจะทุกวันและทุกช่วงข่าวนะ
วัยรุ่นเปิดศึกยิงถล่มกันทะเลาะกันตีกันข้างล่าง
กลางงานสู่ขวัญทหารใหม่
ใบสีสู่ขวัญทหารใหม่ยังตีกันอีกเหรอ?
ใช่ค่ะไม่เชื่อดูคลิปค่ะ
โอ้โหอยู่มายิงถล่มกันในงาน

ใช่ปึ้งแล้วก็ดูเหมือนกับมีเสียงแก้วแตก

พอตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นะคะ
คนที่โดนยิงด้วยอาวุธปืนเนี่ยบาดเจ็บสามคนนะในบ้านหลังนี้
แล้วบ้านหลังนี้เขาจัดงานบายสีสู่ขวัญทหารใหม่
อยู่ที่ตำบลโนนรังอำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม
มีรถบัสที่เขาดัดแปลงเหมือนเป็นรถแห่นะจอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วตอนไปตรวจดูก็เจอพวกปลอกกระสุนอยู่ด้วย
ในบ้านเนี่ยเขาก็มีการเลี้ยงโต๊ะจีนนะ
ไปเจอคนที่โดนยิงคนเดียวเพราะว่าอีกสองคนเอาตัวส่งโรงพยาบาลละคนที่เจ็บคนเดียวเนี่ยโดนยิงเข้าที่บริเวณแบบก้นด้านขวาคือนายกฤษดนัยกุดรังนอกค่ะ
ถามว่าสองคนที่ถูกหามไปส่งโรงพยาบาลแล้วคือใครบ้าง
ก็มีนายชานรงมีศักดิ์โดนฟาดที่ไทยทอยเอาขวดฟาดครับ
ก็มีแผลฉีกขาดอีกคนนึงนายประจวบสิริอัตค่ะ
โดนยิงใต้ราวนมซ้ายอาการก็สาหัสเหมือนกัน
คุณลุงประจวบเป็นพ่อของทหารนะคุณ
ที่จะเข้ากรมนะฮะ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจ้าของบ้านเล่าว่า
โอ้ยวัยรุ่นเจ้าถิ่นวัยรุ่นต่างถิ่นมาก็ทะเลาะกัน
คือตอนแรกก็มีการจ้างเหมือนกับรถแห่
อ้าวมาแล้ววัยรุ่นต่างหมู่บ้าน

แต่ถูกโทรศัพท์มันกันไว้หน่อยนึงนะ ทำให้แรงกระสุนมันไม่ทะลุเข้ามาในตัวเขาเขาเลยบาดเจ็บเล็กน้อยครับ อืม ใช่ คุณคิดดูถ้าเกิดไม่มีโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋า ยีหลังจะเป็นยังไง ยิงมาถึงโทรศัพท์บ่ แม่นครับ ลูกกระสุนคาโทรศัพท์ อืม คันมาค่าโทรศัพท์นี่แย่เลย เข่าขาผมเลยเดี๋ยวผมหันหลังพอดีขั้นผมบ่หันหลังกับเข่าขาหน้าผมเลย อืม อีกคนนึงที่จะให้ฟังค่ะ เขาบอกว่าโอ้ย ยิง มาเนี่ยนะแม่นครับลูกกระสุนคาโทรศัพท์
ไม่รู้ว่าความคึกขนองหรือหมั่นไส้แต่ที่แน่ยิงมาเป็นชุดชุดหลายสิบนัดพอยิงเสร็จปั๊บ
มันนั่นขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลยค่ะ แล้วใครมันยิงกันยังไงทำไม มันยิงมันยิงมั่วค่ะ มันยิงมั่วยิงมั่วเลย อ๋อแล้วไม่รู้ว่าใครใช่ไหมคนที่ยิง
สรุปว่ามีคนถูกยิงสองนะบาดเจ็บเล็กน้อย

ส่วนคุณลุงประจวบนะพ่อของทหารบาดเจ็บสาหัสนะคุณนะ
คือพ่อของทหารคือจะออกมาดูจะออกมาห้ามปราม
ว่าวัยรุ่นมันตีกันทำไมมันอะไรกันยังไง
สักพักกระสุนเข้าร่างเลยคุณจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
คือพี่ทหารก่อนที่เขาจะเข้าค่ายเข้ากรม
เพราะช่วงนี้เป็นการเข้าค่ายสำหรับเข้ากรมสำหรับทหารใหม่
นี่ไงคุณผู้ชมเลยถามมานี่เดี๋ยวนะ

ใช่ค่ะเขาบายสีสู่ขวัญทหารใหม่ไงงานบุญนั่นแหละคุณผู้ชม
คือจะส่งทหารจะส่งลูกหลานเข้ากรมแล้ว
เขาก็ต้องมีพิธีอะไรของเขาหน่อยนะฮะปรากฏว่ามันเกิดเหตุเศร้านะครับ
น้องทหารที่โอ้โหคุณพ่อโดนยิงเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนกันนะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจภูทรเมืองร้อยเอ็ด
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคุณนะ
เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนก็ต้องเอาตัวคนเจ็บ
เอาพยานมาสอบปากคำเร่งตามตัวฝั่งผู้ก่อเหตุ

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีต้องเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่คุณผู้ชมก็บอกว่าเวลาที่มีงานแบบนี้
พวกวัยรุ่นชอบตีกันเพราะว่าเต้นไปเบียดกันใช่ไหม

วัยรุ่นพวกนี้ถึงจะกลัวนะคะ นะครับ